รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
จากนี้ไปนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับหนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการ
มูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร แขกรับเชิญในวันนี้นางเอกซุปตาสวยหุ่นเป๊ะและที่สำคัญมีงานบุญที่ไหนจะต้องเห็นนางที่นั่น นางฟ้าชัดๆ
ถึงเมเฟื่องอารมณ์เหรอ อุ้ย หมายถึงคนที่ที่คุณบอกไงเขาไปไหนมาไหน
งานบุญตลอดคือนางสายบุญถูกไหม

แต่คุณผู้ดำเชื่อไหมครับว่าทำบุญขนาดนี้นะครับ

ไม่ใช่ที่ไหนไปเจอดีที่บ้านตัวเธอเอง

นางบอกนางนับถือครุฑหลวงพ่อวราด้วย

เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
เราไปพบกับทางคุณแพนเค้กเขมมะนิดครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ

โดยส่วนตัวเชื่อเรื่องมูเตรูเชื่อเรื่องผีเชื่อเรื่องสางอะไรอย่างนี้บ้างไหม
เชื่อค่ะแต่เป็นคนเชื่อที่กลัว
คือจริงเรากลัวกลัวผีไม่ดูหนังผี
กลัวกลัวความมืดกลัวการอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ

เห็นบอกจะนอนอยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ยก็ไม่ได้

เข้าห้องบางทีเข้าห้องน้ำประตูห้องน้ำก็จะไม่ปิดอะไรอย่างนี้

บ้านตัวเองแท้คือด้วยความที่มันมันอาจจะมืดแล้วเราก็คงแบบจินตนาการไปเองอะไรอย่างนี้
ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เราก็คิดไป
คือคือแต่เดิมเนี่ยบ้านเนี่ยตอนแรกที่เคยเล่าให้ฟังว่าแพนซื้อหลังแรกก่อนใช่ไหมคะ
หลังสีเหลืองซื้อก่อนหลังแรกแล้วก็ค่อยขยับไปหลังที่สองหลังที่สาม
แต่ไม่เคยตั้งศาลเลย คือแล้วในหมู่บ้านก็ไม่มีศาล
ไม่มีสารพระภูมิไม่มีสาร พระพรหม เป็นสิบกว่าปีเนี่ยไม่มีเลยค่ะ
แล้วแพทย์ก็ยังนึกในใจว่าโอ้หมู่บ้านนี้เขาก็แบบเหมือนแปลกดีคือเขาก็ไม่ได้มีการตั้งสารอะไรจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในบ้านของแต่ละคนก็จริงก็แทบไม่ค่อยมีเลย
เราก็เลยเออโอเคไม่มีก็ไม่มีเราก็อยู่กันมาแบบนั้น

แต่ก็เข้าใจว่าแต่ละหลังเนี่ยก็คงมีเจ้าที่เนาะพี่หนุ่มของแต่ละหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคราวนี้พอสามหลังเราเอารั้วออกก็คงเป็นเจ้าที่สามท่านอันนี้คิดเอาเอง
แล้วก็คงมีแบบเออถูกกันไม่ถูกกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมีคนเคยแบบว่าเคยอาจารย์ที่เคยมาดูที่บ้านเนี่ย

เคยทักเหมือนกันว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย

คือมีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นแล้วคุณแม่ก็เคยเจอคือนอนอยู่ในห้องเนี่ยค่ะหลังสุดท้ายหลังที่อยู่เนี่ยค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกเรียกแม่ แม่ แม่แม่บอกอย่างนี้

ยังค่ะยังเรียกอย่างเงี้ยแม่แม่
แม่บอกว่าเรียกจนขนาดว่าต้องลุกขึ้นมาดูเลยว่า

นึกว่าน้องชายเรียกอะค่ะคือเสียงเหมือนน้องชาย

ขารับลุกขึ้นมาเปิดประตูด้วย
แพนก็ยังฟังแพนก็รู้สึกว่าโหแม่ได้ยินขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าดังขนาดที่แบบรู้สึกได้ว่าเรียกแม่แล้วต้องลุกขึ้นมาเปิดเนี่ย

ไม่ใช่หูแว่วค่ะไม่ใช่หูแว่วแม่บอกแม่ได้ยินแบบชัดมากอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แม่ เออเงี้ยแม่ แม่ แม่อย่างเงี้ยเหรอ

อย่างเงี้ยเราก็เลยเอ๊ะก็เลยไปลองคุณแม่ก็เลยลองไปคุย
ก็เลยเป็นเหตุผลที่เรา ขยับขยายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขยาย
แล้วก็ต้นนี้แต่ก่อนก็สวยแบบโหดอกไม้ออกชมพูสวยเลย
แล้วก็เวลาผ่านไปหลายปีมันก็ร่วงโรย
แล้วก็อยู่ก็ตายไปอะไรอย่างนี้ค่ะบางทีเราก็ไม่ได้สังเกต
แต่ก็เคยคุยกับคุณแม่ว่าเนี่ยแม่ก็บอกว่าไม่
ยังไม่ตัดเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าเดี๋ยวเขาอาจจะออกดอกมาอีกอะไร
เผื่อเขายังไม่ตายก็เลยปล่อยเขาทิ้งไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
จนมีอาจารย์ท่านหนึ่งมาที่บ้านแล้วก็เลยบอกว่า
อุ้ยมีต้นไม้ต้นนี้อยู่ในบ้านไม่ได้เลยนะ
คืออาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นอะไร
ค่ะก็เลยหลังจากนั้นก็เคยรีบเลยรีบรีบรีบตัดเลย
ก็คือให้อาจารย์บอกว่าให้ตัดแล้วก็ให้เหลือแต่โคนขึ้นมานิดนึง
ไม่ไม่ไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาผ้าสามสีเนี่ยมา

ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปเนี่ยมีคนเคยทักว่าเนี่ย

ผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะก็ยังนึกว่าจะเป็นใครอะไรอย่างนี้

กังวลในใจว่าจะมีอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเนาะ
แต่จนพอมาเจอต้นไม้เนี่ยแล้วแพนก็เลยคิดว่า
ถ้าเกิดเราไม่ได้เอกใจเลยหรือถ้าไม่ได้มีคนเห็นเลย
แล้วเราไม่ได้คิดว่ามันจะจริงไม่จริง

ก็ไม่แน่อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นก็ได้
ครับผมสุดท้ายตัดไปปุ๊บเอาผ้าสามสีมาผูกโคน

ก็ดีค่ะคืออาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเราทำดีปฏิบัติดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่ตรงนั้นที่ปกติก็จะลกหน่อยต้นไม้ก็จะเยอะขึ้นไป
เราก็ได้ปรับพื้นที่ตรงนั้นนะคะทำสนามใหม่
ก็เลยดูสวยงามดูเป็นกิจจัดลักษณะอะไรมากขึ้น

ก็ได้มาถ่ายงานได้มาทำอะไรตรงในบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ก็แวะเวียนเข้ามาก็ดูเป็นพื้นที่ที่ดูสดชื่นขึ้นไม่
แล้งหรือเราปล่อยปละละเลยเหมือนตอนนั้นที่เราแบบทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มดดำ แล้วตั้งแต่ปรับมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างหรือยัง ก็มีงานมีอะไรเข้ามาแต่ถ้าถามว่าเป็นชิ้นแบบใหญ่เปรี้ยงป้างเลยไหมเนี่ยกำลังรออยู่
กำลังรออยู่ กำลังรอ อยู่ นะครับ กำลังรออยู่แต่ว่า
แต่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเห็นบอกว่าอยากจะเล่าเหมือนกันเรื่องนี้

เป็นมะเร็งที่ที่ตับอ่อนค่ะ แกเป็นมะเร็งที่ตับอ่อน
คุณยายเคยมาอยู่ที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนตอน

ก็มาอยู่ที่บ้านแล้วก็ หลังแรกเลยหลังแรกสุด
เราก็ ใจไม่ดีเลยพอเราแบบอยู่นั้นจนคุณยายเสียปุ๊บ
อยู่ที่โรงพยาบาลแพนก็กลัว

คือเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว เป็นคนกลัว
ยายจะกลับมาหา กลัว

คือเรามันคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้อะ
มดดำรักแต่จริงรักรักมาก
รักแต่อย่ามาหาได้เป็น คือเรียกว่าบอกคุณยาย

กำลังแบบ สวดมนต์ด้วย

ไปแล้วแล้วก็คุณยายก็หลับเราก็เข้าไปแต่งหน้าให้คุณยายใช่ไหมคะ
แล้วก็จับนู่นจับนี่อะไรกันมีพี่พยาบาลเข้ามาเคลียร์อะไรในห้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยู่กันรอบเตียงเลยสักแป๊บนึง ไฟดับ
โหนิ่งอย่างนี้นิ่งแบบ นิ่งเลยแต่แต่ในใจคิดว่าโอเคมีคนอยู่หลายคนไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็คือนิ่งแต่ก็พยายามคิดว่า เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราสงสัยคงแค่ไฟตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คงแบบใครไปโดนไฟหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็เงียบไม่มีใครพูดอะไร
แล้วแป๊บหนึ่งก็ไปเปิดไฟกันใหม่
พอเปิดไฟขึ้นมา ก็เหมือนมองหน้ากันเหมือนประมาณรู้ว่าแบบ เออคุณยายคง อาจจะออก หรือออกจากร่างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พยาบาลเขาก็พูดเหมือนอารมณ์ว่าแบบคุณยายไปแล้วออกไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าโอ้โหใจหายวาบเลยอะไรอย่างนี้
คือแพนไม่เคยเจออะไรแบบนี้กับตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอมาเห็นจังหวะแบบจังอย่างนี้เราก็แบบเฮ้ยแต่ก็พยายามคิดในใจว่าคงไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไร
แล้วก็คุณยายเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ต้องกลัวอะไรใช่คุณยายเองอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ต้อง
ก็เคยได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยเออคงไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็วันรุ่งขึ้นพอแบบเป็นงานสวดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านปกติตื่นมาเราก็ไม่ได้เปิดทีวีพึบพับอะ

อันนี้อยู่แบบเหมือนเป็นนาฬิกาปลุกอะค่ะ
เหมือนแบบทีวีติดขึ้นมาเอง

แล้วปกติตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาชอบเปิดทีวีเหรอยาย
คุณยายเหรอคะคุณยายก็ดูทีวีดูทีวี
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่า

หรือว่าเราจะต้องไปทำอะไรหรืออะไรอย่างนี้
พี่หนุ่มก็ทีวีก็ติดขึ้นมา

เราก็เอ้ยติดได้ไง

สงสัยไปโดนรีโมทหรือเปล่าคิดใน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็เลยทำทุกอย่างให้เป็นปกติ

ยังมีคนเห็นคุณยายเนี่ย มายืนอยู่ที่หน้า อ๋อ
ก็คือเห็นคุณยายเนี่ยยืนยิ้มอยู่ในงาน

อย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่พี่หมีเล่านะยืนรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คือเห็นคนมาเยอะแยะก็เห็นคุณยายยืนแล้วก็ยิ้มอยู่
ใส่ชุดเหมือนที่แบบคุณยายชอบใส่ปกติทุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เหรอแล้วคุณยายอยู่ตรงไหนอะ เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเออก็คือ
ก็คือไหว้อะไรอย่างเงี้ยก็คือพอเขาพูดเราก็ไหว้ตามที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ย
หรืออย่างกลางคืนพอกลับบ้านมามาส่งแพนที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะบอกว่ามีวันหนึ่งเขากลับมาแล้วเขาก็บอกว่า
เดินน้ำตาคอเข้ามาในบ้านเลยแล้วก็บอกว่า พี่เห็นคุณยาย

เห็นคุณยายที่ไหนเขาบอกว่าเนี่ยยืนอยู่ที่หน้าบ้าน

ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคุณยายถึงเข้าบ้านไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพี่หมีก็แบบมือไม้สั่นไปหมดเลยอะไรอย่างนี้

ก็คือหน้าตาแบบอมยิ้มแบบว่าดูสวยงามปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วคืนนั้นก็คือเลยไปบอกเจ้าที่กันว่าเนี่ยคุณยายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าคุณยายมาก็ให้คุณยายเข้ามาในบ้าน
ให้ไปอยู่ในห้องแพนก็ได้
ไปดูทีวีบอกไปดูทีวีอยู่ มีรูปคุณยายอยู่ในบ้าน อยู่ในใจ
มอค่ะ หลังจากคุณยายจากไปสี่ปีกลับมา

ลูกหลานเห็นหรือ ไม่ได้เห็นมีการพูดอะไรกันอีกนะคะหรือว่างานทำบุญหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่ได้มีก็ก็
คิดว่าเออคุณยายน่าจะไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเราก็จะทำบุญให้กันเสมอแล้วก็
ลึกถึงเสมอค่ะ แต่จริงๆแล้วแพนเค้กเราจะเห็นว่า

พ่อแก่ ตัวแพนเค้กเนี่ย ค่ะ

อะไรที่เขาพกติดตัวไว้ตลอดเวลา
เดี๋ยวช่วงหน้า ขอดูซะหน่อยเนาะได้ค่ะ

ก็จะมีคนทักบ้างว่า ไม่ถูกกับใคร
ปีมโรง ควรไหม

เป็นครั้งแรกจริงๆที่จะได้มากราบนะคะ
ที่ศาลพญาครุฑนะคะ
จริงๆ คาถาท่านเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยนะ ค่ะ

ทั้ง เรื่องบารมีทั้งเรื่องโชคลาภ ค่ะ

ต้องรวยให้ได้สักครั้งหนึ่งในชาตินี้
มีความสุขให้มากสักครั้งหนึ่งที่จนเบื่อหน่าย

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับกลับมามูกันต่อคุณแพนเค้กนะครับเห็น เป็นนางเอกสาย ค่ะ
มีเครื่องรางของขลังติดตัวด้วยมูตัวแม่เหมือนกัน
คือจริงได้มาแบบ แบบบังเอิญมากกว่าพี่มดดำ
เพราะว่าคุณน้าเนี่ยเคยให้มานานแล้วอะค่ะ
แล้วก็ให้มาแล้วก็โอเคมีแล้วก็เคยหายไปอยู่ช่วงนึง
คืออาจจะเราเก็บไม่ดีหรือว่าท่านไปอยู่ตรงไหน
อะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นแบบเป็นหลักปีเลย
จนมีโอกาสได้ไปหาเจอก็เลยตัดสินใจว่าโอ้เดี๋ยวจะขอบูชาท่าน
ก็เลยเอามาขึ้นคอถึง คุยถูกคน
นั่นให้เขาหยิบออกมาดูซิไหนเอาคุณออกคุณมาดูซิ
คุณพกอะไร อ่าดูซิ
แต่ก็เพิ่งมาบูชาที่สักสองปีปีสองปีเนี่ย

อันนี้ของพี่แบบได้รุ่นนี้ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง

อืม รุ่นหนึ่ง อืม นะฮะทำไมเรา ถึง นับถือองค์พญาครุฑ
จริงแล้วคือมีโอกาสได้บูชามากกว่าพี่หนุ่มแล้วพอนี้ พอบูชาเราก็เป็นความรู้สึกเองว่ารู้สึกอุ่นใจ อืม
รู้สึกว่าเราไปเดินทางเราไปไหนอะไรอย่างนี้ค่ะเราแบบอบอุ่นปลอดภัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยก็เลยได้บูชาท่านมาโดยตลอดแต่ก็มีเหมือนกันที่บางทีบูชาแล้วเนี่ย
ด้วยความที่เกิดปีมโรง ก็จะมีคนทักบ้างว่าเอ๊ะ ไม่ถูกกับครู
ปีมโรง ควรไหมหรือบูชาท่านได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ห้อยครุฑมาเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของชีวิตตัวเองเป็นไงบ้าง
คือจริงๆหลักๆคือหนึ่งคือความในเรื่องของสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในเรื่องของงานไม่รู้ว่า ไม่ไม่รู้ว่าท่านหมายถึงว่าท่าน ท่านท่านช่วยเรื่องนี้หรือเปล่าท่านช่วยหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็เคยไปหาดูว่าท่านมีคาถาอะไรที่ที่เราจะบูชาท่านได้ไหม
อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็เคยเคยทราบมาว่าคือท่านเหมือนให้พรในทุกเรื่อง
ครบครันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบเออเหมือนกับเราได้ทำงานอะไรเรื่อย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะท่านหรือเปล่า นี่ ไงอย่างแคมเปญเอานี่ไงตัว บูชาครุฑอย่างจริงคุณน่ะ
เดี๋ยวค่อยมาตอบให้น้องเขาพาไปมูเลยนะฮะเราจะพาน้องแพนเค้กเนี่ยนะครับไป
ตรอกครุฑ ใช่ไหมฮะอยู่แถวแถวคลองหลอด

ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่วันนี้สาวแพนเค้กของเรามีโอกาสมาสักการะบูชา
ที่ศาลเจ้าพ่อครุฑหนึ่งเดียวของเมืองไทย
อยู่ที่ตรอกครุฑริมคลองหลอดแห่งนี้ครับ
โหยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกจริงๆที่จะได้มากราบนะคะ
ที่ ศาลพญาครุฑนะคะ
ศาลเจ้าพ่อครุฑเป็นศาลเล็กๆอยู่ในชุมชนกลางเมืองแบบนี้
แต่กลับมีน้อยคนนักที่จะรู้จักสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
เพราะด้วยความที่อยู่ในซอยเล็กๆท่ามกลางตึกแถว
ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนั่นเองครับ
แล้วก็ เคย search ในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เคยรู้ที่มาที่ไป
หรือว่าวิธีที่เราจะได้บูชาท่าน
หรือว่าที่ที่เราจะได้มากราบไหว้ท่าน

ยังคงแบบทองอร่ามดูมีพลังมีอำนาจมากเลยอะ
และถือเป็นอีกหนึ่งความโชคดี
ที่วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณออส
ที่หลายคนรู้จักในฉายาว่า

เซียนพระและนักสะสมพญาครุฑอันดับต้นๆของเมืองไทย
มาให้ความรู้เกี่ยวกับตำนานของพญาครุฑกันครับ
พี่ออสบูชาท่านมานานแล้วหรือยังคะ?
โหจริงๆ ถ้าเรื่ององค์พญาครุฑนี่ผมก็
อย่างองค์ที่ผมห้อยอยู่นี่ผมก็ศรัทธามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ

ค่ะ ทำไมถึงมีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะบูชาท่าน
หรือมีอะไรที่ไปรู้สึกคลิกตรงกันไหมคะ?
คือจริงเดิมเดิมทีเนี่ยผมเห็นองค์พญาครุฑมาตั้งแต่เกิดแล้ว
เห็นก็จะชอบจะศรัทธาแล้วก็ จะหลาย ค่ะ

ใช่ดูมีพลังแต่ว่าสมัยก่อนคนก็จะเข้าใจว่าเป็นของสูงใช่

บูชาไม่ได้ นะ ไม่กล้าบูชา คือกลัวจะ เป็นความกลัวมากกว่า ไม่กล้า บูชาใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่พอตอนนั้นที่คุณแม่เขาเอาองค์นี้มาให้เนี่ย

เราก็อารัธนาท่านขึ้นคอบูชา
แล้วก็ถึงวันนี้ยี่สิบกว่าปีชีวิตก็ดีมาตลอดค่ะ

เดี๋ยวต้องรบกวนให้พี่ยอดเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ว่าตำนานขององค์ท่านเนี่ยมาได้ยังไงคะ

ผมว่ามันน่าจะอยู่คู่กับพุทธศาสนามาเป็นเป็นพันปีนะ คู่กัน
มันนานมากแต่ว่าถ้าเอาเรื่องราวที่ชัด
ก็คือว่าเห็นเข้ามาตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้า

ค่ะ ก็ จะเป็นเป็น ภาพที่ก็เราเรา ก็เลยจะคุ้นเคย มากขึ้

กับตาสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ คู่กันมาตลอดอะไรเงี้ยครับ ค่ะ
คือพญาครุฑเนี่ยตามตำนานที่ศึกษามาก็คือว่า
ท่านเป็นเทพ ท่านเป็นเทพองค์หนึ่งในหมู่มวลเทพ ค่ะ
แต่เป็นเทพที่ร่ำรวยที่สุด
มีบารมีมีวาสนามีบริวารมากที่สุด ค่ะ

นั่นน่ะสิ ก็คือผมผมผมเชื่อว่าท่านเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่มาก

ใหญ่มากใช่จนแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งในหมู่มวลเทพด้วยกันเนี่ย

พระนารายณ์นี่คือกษัตริย์ผู้ครองเทพ ค่ะ
ท่านไปร้องเรียนว่าองค์พญาครุฑดูก้าวร้าว

พระนารายณ์ในเมื่อมีเทพหลายองค์ไปร้องเรียน

พอลงมาดูปุ๊บก็เกิดการแบบต่อสู้กัน

ปรากฏว่าสามวันสามคืนเนี่ย

ก็เลยเจรจาสงบศึกกัน

พระนารายณ์เนี่ยเป็นเทพที่แบบยิ่งใหญ่มากนะ

ท่านก็เลยเหมือนยอมใจยอมใจ
ก็เหมือนว่าก็เลยบอกกล่าวกับพระนารายณ์ว่า

พญาครุฑท่านจะอาสาพาไป
เราเลยเห็นภาพของพระนารายทรงครุฑ

ไม่ว่าจะไปที่ไหนองค์พญาครุฑจะอาสาพาไป

ว่าเมื่อไหร่ที่องค์พญาครุฑ

องค์พญาครุฑขออยู่สูงกว่าพระนารายณ์

คนจะเข้าใจว่าองค์พญาครุฑ
เป็น พาหนะของพระนารายณ์จริงๆคือไม่ใช่เขามีข้อต่อรอง กัน ใช่ ใช่ แล้วพระนารายณ์ก็เห็นน้ำ หนะของท่านหรือ เปล่าท่าน สมัครใจเองที่จะมา ดูแล นะคะ
ใจขององค์พญาครุฑ ก็เลยบอกองค์พญาครุฑว่าอืมท่านมีน้ำใจขนาดเนี้ย ข้าเนี่ยจะให้พรท่านหนึ่งข้อ ค่ะ

ก็บอกว่าข้อหนึ่งที่ขอก็คือ

ไม่ได้แล้ว และแถมตอนนี้ฆ่าไม่ตายอีก

ก็เลยก็เลยเป็นเป็นเรื่องราวที่ในเมื่อตัดแล้ว
เมื่อพูดแล้วก็ต้องรักษาคำพูด ค่ะ

ใช่ซึ่งองค์พญาครุฑก็เลยเป็นอมตะไปด้วย

ใช่ตาม ตาม ตำนาน อันนี้คือในตำนานหรือ เปล่าคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ที่อยู่ในตำนาน
Google หรือไปที่ไหนก็จะเห็น ว่าองค์พญาครุฑพญานาคไม่ถูกกัน ค่ะ
มารดา ต่างมารดา มารดาสององค์เนี้ยเขาเขาไม่ถูกกัน อ๋ อ

ก็เลยเกิดการแบบไม่ยอมกันก็
ก็เลยกลายเป็นตำนานของการการ สู้รบ ไม่ถูกกันไป

กลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม

คนก็ยังบางคนเนี่ยหลายๆคนก็ยังเข้าใจกัน
อยู่ว่าเฮ้ยถ้านับถือพญานาคแล้วนับถือพญาครุฑไม่ได้ คนเกิดปีมะโรงปีมะ เสง แล้ว ห้อยพญาครุฑไม่ได้ไม่ ไม่จริงฮะ ค่ะ ใช่แพนน่ะเกิดปีมะโรง แล้ว แพนก็ค่ะ ไม่เกี่
ยว ปกติที่เราจะเห็นตามสุดราชการคือเป็นในลักษณะแบบนี้จะเป็น ครับครับ
แบบเดียวเลย ไหมคะ หมายถึงว่าท่านจะไม่ได้ มีเป็น ในในภาพอื่นๆใช่ ไหมคะ ส่วนใหญ่ซะส่วนใหญ่ที่เราที่ที่เราเห็นชินตา จริงๆ ท่านมีท่านมีหลายปางอยู่ที่พุทธศิลป์ที่คนเขาอยากจะแกะ อยากจะคิดว่ามันควรจะเป็นแบบไหนแต่จริงๆแล้วท่านไม่ได้ มีการแยกว่าปางไหนดีทางด้านไหนไม่มี นำเสนออ๋อ ปาง ที่เรา ไม่มี อ๋อ

ได้ฟังตำนานของพญาครุฑกันไปแล้ว
เราไปฟังตำนานศาลพญาครุฑแห่งนี้กันบ้าง
ว่าเพราะเหตุใดถึงมีศาลพญาครุฑเกิดขึ้นมา

กับป้าต่ายคนเก่าคนแก่ที่เกิดและเติบโตอยู่ในตรอกครุฑแห่งนี้ครับ
สมัยก่อนแถวนี้จะเป็นสลัม เป็นบ้านไม้
แล้วก็มีคลองเล็กต่อมาจากคลองหลอด
ก็ปู่มาลอยติดอยู่ตรงเนี้ยพร้อมกับหัวจระเข้สองตน
ก็ชาวบ้านก็เลยเชิญท่านอยู่ตรงนี้มาเป็นร้อยปีแล้วตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
องค์แรกเลยจะเหมือนเป็น หน้าเรือปีกเปิกจะถอดได้หมดทรงดุมากอะ
ตอนเด็กๆเวลามีงานประจำปีปู่อะเขาจะเรียกเด็กๆมาทำความสะอาด
ตายคนนึงแล้วที่ได้มาทำความสะอาดปู่ก็จะถอดปีกมาเช็ด
แล้วก็หัวจราเข้เนี่ยจะไม่มีเด็กคนไหนกล้าทำแล้วก็หายไป
พอหายไปองค์นี้ก็เลยให้กรมศิลปากรทำมาใหม่
ทำออกมาก็เลยกลายเป็นชุดนี้องค์องค์นี้
เมื่อกี้ก็ได้ฟังเรียกว่าที่มาที่ ไปนะคะของศาลตรงนี้ครับ
ที่ได้มาบูชากันเนี่ยอันนี้ต้องรบกวนพี่ออสช่วยเล่า ให้ฟังนิดนึงแล้วล่ะค่ะว่าเป็นยังไง ต่อ ครับผม ฮะ ก็คือ
ก็คือตอนตอนนั้นที่ผมมาเจอสารนี้ก็คือเพื่อนก็คือเพื่อนที่ศรัทธาด้วยกันทั้งกลุ่มเลย
ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันพอ มีคนบอกว่ามีศาลพญาครุฑอยู่ที่นี่เคย เห็นไหม ค่ะอ๋อ ค่ะ
เราก็ไม่เคยเห็นสุดท้ายเรา ก็มาพอมาเห็นปุ๊บก็เห็นว่าศาลท่านเก่า ค่ะ
ดั้งเดิมเนี่ยที่ผมมาเห็นก็จะเห็นองค์ล่างอยู่องค์เดียว องค์บนยังไม่มี
ค่ะ อ๋ อ ก็เลยคิดว่าอยากจะบูรณะใหม่ อยากจะ ลงลงทุนกันช่วยกันบูรณะให้ท่านให้ศาลท่านดูสวยงามเนี่ยครับค่
กว่าเจ็ดปีที่เหล่าผู้ศรัทธาองค์พญาครุฑได้ช่วยกันบูรณะศาลแห่งนี้ขึ้นมาใหม่
ก็เกิดเรื่องน่าอัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อ
องค์บนนำขึ้นรถของเพื่อน คนหนึ่ง ขึ้นแบบ รถคันนั้นก็ อ๋อ
ประตูนี่เกือบจะปิดไม่ได้พอดีปีกพอดี

ใหญ่มากฮะใหญ่มากสุดท้ายก็ปิดได้พอดีคือทุกอย่างมัน ลงตัว อ๋อมันลงตัว
แล้วก็ปรากฏว่าในในรอบนั้น สลากกินแบ่งเขาออก ออกทะเบียนตรงสามตัวของรถคันนั้นเลย ค่ะ

ใช่ครับแล้วก็องค์นี้เอาไปไว้ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง
เพื่อที่จะทำสีใหม่ก่อนที่ จะเอาท่านมาประดิษฐานไว้ที่นี่ ค่ะ อ๋อ
ปรากฏว่าบ้านเพื่อนคนนั้นก็ ออกบ้านเลขที่เขาอีก อีกงวดหนึ่ง
ตั้งแต่คิดว่าจะบูรณะแล้วก็ทำมันไม่ได้ติดขัดเลย

คือทุกอย่างแบบมันเป็นเรื่องเหมือนฉลุยหมดเลย

ใช่ครับคนมากราบไหว้ก็จะรู้สึกโอ้โหสวย

คือมัน เหมือนเป็นแบบมีพลังออร่า ผาง ออกมาตรง นี้เลยขอพร กันบ่อย ๆใช่ครับใช่ครับ
แล้วด้านหลังลวดลายที่ที่เหมือนเป็นภาพวาดอยู่ด้านหลังองค์ ท่านก็คือ ก็ก็
เป็นการเขียนไปเรียกช่างกรมศิลป์เข้ามาวาด
ซึ่งเรียกมาวาดพร้อมกับที่จะอัญเชิญท่านขึ้นมา ใช่ใช่
ใช่ครับตั้งใจทำเพื่อให้มันลงลงบล็อกแบบนี้
มีคาถาอะไรหรืออะไรที่เราจะบูชาท่าน

ส่วนมากที่เราจะเห็นก็อาจจะเป็นแบบคาถารวยหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

ท่านก็เลยว่าเอ๊ะแล้วแล้วคาถาอะไรที่เราจะได้ได้บูชาท่านได้กราบไหว้ท่านเนี่ย
คือคือจริงๆคาถาขององค์พญาครุฑอะก็จะมีอยู่ตรงศาลนี่เลยจริง ค่ะ
ก็จะเป็นคารุปิจะกิติมันตัง มะอาอุโอม พญาครุฑ ค่ะ ค่ะ
ก็คือบทนี้เลยเหมือนกันอ๋อน่าจะเป็นบทเดียวกันค่ะ
จริงคาถาท่านเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยนะ
ทั้งเรื่องเงินทองทั้ง เรื่องบารมีทั้งเรื่องโชคลาภ ค่ะ
ทุกๆเรื่องเลยก็คือจะอยู่ในคาถาท่านอยู่แล้วค่ะ
จริงๆเราควรต้อง มีอะไร เป็นพิเศษ อ๋อ ถ้า ถ้า
ที่นี่ นี่ส่วนมากเขาก็จะถวายน้ำแดง ไหมคะ

แล้วก็พวงมาลัยท่านจะชอบท่านจะชอบแบบดอกดาวเรือง
เรื่องของปาฏิหาริย์บ้างดีกว่าพี่ออส ค่ะอย่างคนใกล้ตัวพี่ออสล่ะคะมีไหมคะครับ
คนใกล้ตัวผมที่แบบที่แบบชัดๆก็มีเป็นเพื่อนรักเลย
เรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มีมีวันหนึ่งเขาขับรถแล้วก็เหมือนเขาอาจจะหลับใน
แล้วก็เกิดรถคว่ำที่เส้นพระรามสองเนี่ย รถคว่ำหมาย อ๋อ
ถึงว่าคว่ำแบบรถพลิก ใช่ใช่ตีลังกาทุกคนที่มาเนี่ยก็เข้าใจว่า ตีลังกาไปเลย
คนที่อยู่ในรถต้องเสียชีวิต
ปรากฏว่าเพื่อนผมเขากระจกแตกทั้งคันหลังคานี่บี้มาถึงหัวหมอนเลยอะ
ปรากฏว่าเขาคลานออกมาจากรถไม่เป็นอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งบาดแผล
ต้องไปเช็คข้างในหรือชี้ ช้ำอะไร หรือเปล่า ไม่ เชื่อคือหมอบอกว่าปกติก็ไม่แม่เขาก็เป็นห่วง
ไม่เชื่อสุดท้ายก็คือเขาไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลย
ในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีไม่มีไม่มีเป็น ไม่มี บาดแผล ไม่มีรอยแผลไม่มีอะไรเลย
ถลอกยังไม่มีเลยอะแต่รถนี่เอาว่าเคลมประกันประกันบอกต้องซื้อใหม่
เรียกว่า ทิ้งไปเลย ดีกว่า ค่ะ ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้ครับ สำหรับตัวเขาเขาเชื่อว่า
องค์พญาครุฑมารับแทน คือมาช่วยอะ ค่ะมาปกคุ้มครองแหละ
เขาไม่มีพระเครื่องเขาไม่มีอย่างอื่นที่ที่นอกเหนือจากองค์พญาครุฑ ค่ะ
เขาก็ต้องให้เครดิตองค์ท่านแบบเต็มร้อย ค่ะ
คนที่จะมาขอปู่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการงาน
การงานเนี่ยจะได้อันดับหนึ่ง แล้วก็เรื่องไฟไหม้
เมื่อเร็วๆนี้เองบ้านข้างหลัง เขาขายของไหว้เจ้า
คือกระดาษมันเต็มยังไงมันก็ต้องติดสองข้างอยู่แล้ว
แต่มาบนมาบอกปู่ให้ช่วยก็โดนบ้านเขาห้องเดียว ทั้งนั้นที่เป็นห้องไม้ด้วย

ก็ตอนผมเล็กที่บ้านขายน้ำอัดลมอะครับ
แล้วคราวนี้ก็เปรย์ผมอะเขาก็ไว้อยู่ข้างน้ำอัดลมอะ
น้ำลงว่าเป็นร้อยร้อยรังมันถล่มลงมาทับ
เปมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็มันมันก็พับลง
พับลงแล้วพวกลังน้ำขวดมันก็ทับกันเป็นเป็น เป็นรูปปู่อะ

แต่ผมว่าไม่เป็นไรปู่มาช่วยไว้ก็เลยให้ยกให้ เป็นลูกหลานปู่
เวลา มีอะไรก็จะมาขอมาอะไรก็จะสำเร็จ
ตั้งใจมาครับมาครั้งแรกเลย
ก็ศรัทธาองค์ท่านอยู่แล้วพญาครุฑ

แล้วก็คิดว่าอยู่ตรงจุดไหนที่มีบูชา
ก็คุยกับเพื่อนเขาบอกว่ามีซอยตอกคุดเนี่ย
เมื่อก่อนไม่ได้คิดอะไรก็มีสินแสทัก
บอกว่าเราเรารับราชการควรจะบูชาครุฑ ครับ

ในคาถาของท่านเนี่ยครอบคลุมทุกเรื่องอยู่แล้ว
เราก็เลยจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้มากราบท่านนะคะ

ก็ขอเมตตาบารมีท่านปกป้องคุ้มครองเราค่ะ
คือจริงๆทุกครั้งที่ได้บูชาท่านหรือห้อยขึ้นคอไปไหนก็แล้ว
แต่จะรู้สึกว่าแบบปลอดภัยอะ
รู้สึกรู้สึกอุ่นใจที่ที่มีท่านอยู่นะคะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีเซนส์อะไรว่า
เอ๊ะ เห็นหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็แค่เป็นความรู้สึกในใจว่า

ช่องแคบเนี่ยก็ยังมีสารเล็ก
แต่สวยมากเลยดูแบบมีพลังมากเลย
แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งซึ่งพี่อยากรู้มากเลยเนี่ยนะฮะว่า
บูชาพญาครุฑแล้วเราก็เป็นคนที่
เรียกว่าเกิดปีมโรงคืองูใหญ่เนี่ย

ตามศาสตร์แล้วบางคนเขาก็บอกว่า

คือสนับสนุนกันมากเลย
เรามีผลงานหรือเรามีงานอะไรดีเข้ามาบ้างไหม

จริงก็คือได้บูชาท่านมาหลายปีเหมือนกัน
ก็รู้สึกว่ามันก็มีอะไรดีตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือมีเรื่องของการเดินทางอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

หรืออย่างล่าสุดก็คือแคมเปญกับดรจิว
ก็ได้ทำกันต่อเนื่องมาเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่เออเราเราก็ดีใจอะที่มีโอกาสได้ได้ทำอะไรลองอะไร
เป็นโชคอาจจะเป็นโชคจากครุฑนี้ก็เหมือนกัน ใช่

ไปวิ่งกันไหมพี่หนุ่ม นางชอบวิ่ง กลัวบ้างเลยเหรอ หน้าเนอร์เนี่ยทำไมมัน ต้องดูแลสิคะเพราะไม่งั้นฝ้ากะอะไรก็ตามวัยอะพี่มดดำคือมัน

เล่นกีฬากลางแจ้งคือ outdoor มาตั้งแต่เด็กๆ คือวิ่ง

มาวิ่งมากขึ้นเดี๋ยวนี้ค่ะกลางแดดเช้าบ้างเย็นบ้างเงี้ยค่ะ
โอ้โหมาแบบเต็มเหนียวเลยพี่หนุ่ม

เอามาด้วยค่ะ นี่พกตลอดเวลานะ เอามาด้วยค่ะ

คอนเซ็ปต์ของเขาคือขวดเดียวจบค่ะ

มันแรงเดี๋ยวฝ้าหนูคือหนูต้องทาหน่อยค่ะ

มันก็ทาง่ายดูแลง่ายเลยค่ะพี่หนุ่ม

ก่อนเช้าเลยหรือกับเช้ากับก่อนนอนเนี่ย

เพราะว่าเขาเหมาะกับผิวที่แบบบอบบาง

คือได้ทุกสภาพผิวดีกว่า
แล้วจริงถ้าเกิดเราเป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วอะค่ะ

จริงเราพูดกันแบบนี้นี่นะบอกตรงเรามีใช้กันอยู่แล้ว
แต่คุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้ทำยังไงฮะ
แค่นี้เองรายละเอียดต่างๆนะคะการสั่งซื้อสินค้า
หรือว่าอยากจะดูข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างจะจบอยู่ในที่นี่เลย
ถึงว่ากี่ปีกี่ปีก็ยังเป๊ะ เอามาฝาก

อันนี้มอบให้พี่หนุ่มกับพี่มดดำนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า
จริงแล้วสวยทั้งภายนอกภายในแบบนี้นะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพสร้างถวายพระประธานคืออะไรฮะ

คือปกติเวลาเราไปงานบุญเราก็จะไปร่วมไงคะ

พี่มดดำเราก็รู้สึกว่าเคยนั่งนึกแล้วก็คิดว่า
เออถ้าเราได้เป็นเจ้าภาพบ้างก็น่าจะดีเนาะ
แบบสมมุติงานกระถิ่นอะไรอย่างนี้งานผ้าป่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

บ้างคิดในใจว่าเออสักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะรวบรวมสมาชิกเพื่อนบุญทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาร่วม บุญกันอืม

เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่เดี๋ยวช่วงหน้านอกจากเราสองคนแล้ว
มูขั้นเทพรอท่านผู้ชมอยู่

บางคนทำสิบบาทบางคนทำสิบล้าน
บุญมันมากน้อยต่างกันยังไง

แต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณน้องแพนเค้กก่อนด้วยนะครับ

ขอบคุณจริงน่ารักมากพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับมูไนท์ฮะ
มีความสุขให้มากสักครั้งหนึ่งที่จนเบื่อหน่าย

อันไหนได้บุญมากบุญน้อยหรือยังไง
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

นั่นไง หน้าตา

นะ หน้าตาสดใสนะ ขอบคุณครับ จริงเหรอ

เราไปทำบุญทั้งวัดสะเกดวัดสุทัศน์จำไม่ได้เหรอ ครับ

เขาเรียกอะไรเปล่งเสียงแล้วแบบ มีพลังอะ
เรื่องอะไรที่มาจากใจต้องเสียงดัง
อาจารย์ปีนี้ยังต้องบูชาพญานาคอยู่ไหม
ปีแห่งพญานาคไปถึงปีสองพันหกสิบห้านะ
บุญทำกุศลเนี่ยบางคนบอกอู้ตายคนชั่วเขาทำชั่วกันทำไมเขารวยรวยเราอะทำบุญทำ
กุศลเนี่ยยิ่งทำยิ่งจน บุญเนี่ยมันก็มีตามหลักศาสนาต่าง
เขาก็มีหลักของเขาบุญแต่ทำเบื้องต้นต้องสุขใจ และไม่เดือดร้อน
เพราะบุญมันไม่ใช่เป็นปริมาณที่เปรียบเทียบชั่งตวงได้นี่
เพราะฉะนั้นขอให้ทำบุญอย่าทำอย่างโง่
ว่าทำแล้วต้องได้ผลบุญเลยทันทีอย่างนั้นอย่างนี้
หลักของบุญนั้นมีอยู่สิบประการตามหลักบุญกริยาวัตถุสิบประการ
ว่าในเรื่องของทานสองศีลสามปฏิบัติธรรมสี่ฟังธรรมะห้าให้ธรรมะเป็นทาน
ทำความคิดความเห็นให้ชอบให้ควรเจ็ดอนุโมทนาพรอยยินดีกับคนอื่นเขาไม่อิจฉาเขา
มันมีหลายข้อเพราะฉะนั้นการทำบุญในหมวดทานเนี่ยมันก็ทำกับวัดพระเป็นเนื้อนาบุญที่ดีของโลก
หมายถึงว่าพระและวัดเนี่ยเป็นที่ปฏิบัติสืบศาสนธรรมในองค์พระสัมมา
มันแปลว่า เราไปทำกับวัดเราสร้างวัดสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหาร พระรูปนี้ไม่ดีมีไหมมีสิทธิ์ไม่ดีแต่ก็ต้องมีพระรูปใหม่ที่ดีเพราะวัดย่อมเป็นศาสนสมบัติที่ไว้สืบศาสนธรรม
วัดไม่ใช่ที่ที่จะเป็นที่ที่ทำอกุศลเป็นที่ที่ให้คนไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่เป็นมงคลจึงเป็นเนื้อนาเหมือนนาที่เป็นดินที่มีเนื้อดี
ศรัทธาของเราเปรียบเสมือนเม็ดข้าวที่ไปหว่านการทำบุญเหมือนเป็นหว่านมันก็ขึ้นดีบุญเนี่ยมันมีหมวดหมวดแรกเรียกว่าทาน ทานอาจจะทำกับวัดก็เรียกทานเรียกสังฆทาน หรือตักบาตรเป็นทานแต่ทำบุญกับโรงพยาบาลก็เรียกเป็นทานแต่ทานในเรื่องนี้เรียกว่า อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ผู้ ยาก เข้าใจไหม อ่า อ่าฮะ อ๋อ โอ เคการทำบุญแต่ละอย่างแตกต่างกันไหมครับใส่บาตรทำพระป่าทำกฐินหรือว่าการสร้างพระประธานการสร้างโบสถ์ได้บุญเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันไหมอันไหนได้บุญมากบุญน้อยหรือ

สงฆ์แห่งบุญการสร้างบุญที่ปรารถนาในสิ่งใดให้ทำอย่างนี้
ต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนในปัจจุบันอาการ
จะต้องมีศีลกำกับในบุญนั้นไม่ใช่ว่า
ฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าแมวแล้วไปทำบุญ

ไม่ได้มันควรจะทำบุญในหลักที่ไม่ไปทำลายชีวิตใคร

และบุญนั้นไม่ใช่ไปป้นมาอยากพรุ่งนี้อยากจะทำบุญใหญ่ไปป้นร้านทอง

มันจะต้องเป็นบุญอันเกิดจากผู้ให้มีความบริสุทธิ์และพร้อมในการทำ
ผู้รับฝ่ายสงฆ์ต้องศีลบริบูรณ์พร้อมจึงต้องเลือกพระเลือกวัด

ต้องเลือกพระเลือกวัดที่มีศีลงามทำงามเฝ้าดูปฏิบัติแล้ว
คิดแล้วไปตรองแล้วดูแล้วเห็นแล้วว่าเออพระวัดนี้ศีลงามทำงาม
มีอาจาระคือกิริยางาม
เมื่อไปทำก็ทำด้วยศรัทธาตามกำลังไม่ทำจนหมดตัวจนเดือดร้อนพี่น้องญาติ

ทำสิบล้านกับสิบบาทต่างกันไหมได้ผลบุญเนี่ย

หนึ่ง ต่างกันในแง่ที่ว่าถ้าผู้ที่ทำบุญด้วยเงินสิบล้าน
แล้วเขามีศรัทธาอันสูงสุด มีศรัทธาที่ปราณีตว่า
ในขณะนี้พระพุทธรูปรอบในพระอุโบสถชำรุดทรุดโทรม
เราจะบูรณปฏิสังขรก็ไปกราบบอกพระและไม่เอาหน้าตาไม่เอาชื่อเสียง
บุญเขาได้เต็มที่เต็มเปี่ยมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
และมากกว่าคนที่ทำบุญด้วยเงินสิบบาท
ถึงจะทำเต็มที่เต็มเปี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ถ้าคนมีเงินหมื่นล้านและทำบุญร้อยล้าน
แต่เดี๋ยวเอาไปหักภาษีเดี๋ยวเอาไว้ให้ได้หน้า

แต่ถ้าเกิดคนมีเงินอยู่ร้อยบาท
เรามีเงินร้อยบาทวันนี้เราจำเป็นต้องใช้แค่ห้าสิบบาท
เราจะเจียดเงินทำบุญสักยี่สิบบาท
นี่เป็นเงินที่เกิดจากหยาดเหงื่อและแรงกายของเรา

พระคุณเจ้าเจ้าขาเงินนี้ฉันเป็นแม่บ้าน
ได้เงินนี้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย
ขอบริจาคทำบุญตามกำลังยี่สิบบาทนะเจ้าคะ
บุญมากมายมหาศาลเหมือนกัน

ได้ยิ่งใหญ่แต่มันหมายถึงว่า

บุญมีความแตกต่างกันในรายละเอียดของบุญ

มันเป็นผลที่เราไม่สามารถจะเห็นฉับพลัน

ศรัทธาเนี่ยเป็นอริยทรัพย์ในข้อที่หนึ่งเลยนะ
คุณมดดำมีแสนล้านตายจากโลกนี้ไปจบเลย

ศรัทธาศรัทธาก็คือความศรัทธาในเรื่องความดีงาม

ในแผ่นดินของพระมหากษัตริย์

มักจะสร้างพระพุทธรูปใหญ่

เป็นที่รวมแห่งศรัทธา

ที่จิตแตกกระสานสั้นกระเซ็น
บ้านแตกแถลกขาดเมื่อกู้ชาติ

ไม่ว่าจะเป็นของศาสนาพุทธของศาสนาอิสลาม

การสร้างพระโบสถ ในศาสนาพุทธ
เป็นที่ใช้ปฏิบัติธรรมของสงฆ์
ใช้ที่เป็นที่สวดมนต์ทำวัด

เป็นเนื้อนาบุญที่ดีของผู้สร้างโบสถ์
หากคุณหนุ่มเป็นผู้ร่วมสร้างโบสถ์นี้แม้แต่เงินหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทร้อยบาทพันบาท
หมื่นบาทแสนบาทหรือจัวอันหนึ่งหรืออะไรก็ตามทีพาดวาบในบท
ทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่เกิดพลังบุญตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเมื่อคนสร้างโบสถ์ร่วมบุญสร้างโบสถ์
อธิษฐานไว้ว่าจากนี้สืบไปบุญที่ข้าพเจ้าสร้างพระโบสถนี้
บุญที่ข้าพเจ้าสร้างสาราการประเรียนนี้

ใครผู้ใดพระสงฆ์องค์ใดมาใช้ในที่ที่ข้าพเจ้าได้ร่วมบุญสร้าง

ขอให้อนิสงส์แห่งบุญที่เกิดขึ้นในทุกวาระแห่งการใช้ให้เกิดประโยชน์นั้น

พระปฏิมานี้ข้าพเจ้าบริจาคทองคำเงินสร้าง
ผู้ใดมากราบและอธิษฐานอันสิ่งที่เป็นมงคล
พรนั้นจงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าด้วยไปตลอดกาล

ถวายพระโมคคลาพระสารีบุตรอย่างนี้
เพราะว่าเป็นอัคระสาวกซ้ายฝา

มีพระคาระสาวกซ้ายขวาเป็นพระสาริบุตรกับโมคารณะ
พระสาริบุตรเป็นพระสาวกที่เด่นเรื่องปัญญา
พระโมคารณะเป็นผู้ที่เด่นเรื่องฤทธ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปทำบุญสร้างไม่ว่าจะองค์พระโมคคัลลานะสารีบุตร
และอธิษฐานว่าสาธุข้าพเจ้าขอสร้างองค์พระโมครณะสาริบุตร
ไว้เป็นที่อธิษฐานสการะบูชาและลึกนึกถึงคุณความดี
ขอมงคลบุญบารมีแห่งพระโมคารณะ
มงคลบุญความดีเป็นมงคลที่พระสาริบุตรมี
เขาบอกว่าถ้าอยากจะให้ชีวิตของเราแน่นฐานดีให้สร้างฐานพระนี้จริงไหมฮะ
นั่นเป็นความเชื่อแล้วคนมันก็ไปตะบี้ตะบันสร้างสร้างฐานพระ
อะไรที่มันขาดไปทำเนี่ยคุณมดดำไปเห็นพระพุทธรูปชำรุดไปขอซ่อมเออได้
คือบางทีมันไม่ได้ขาดอะแล้วไปทำในสิ่งที่มันไม่ขาดมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เข้าใจไหม โอเค
สมมุติว่าองค์กรบริษัทของมดดำ

ทำไมมดดำไม่ตั้งตนเป็นองค์ประธานทอดกระถิ่นหรือผ้าป่า

แล้วคนอื่นก็จะมาร่วมห้าบาทสิบบาท
เอาปลากระป๋องเอาผ้าเอาอะไรมาร่วม

เวลาถวายกระถิ่นไปยังวัดวัดหนึ่ง

ถือว่าเป็นมหามงคลบุญสามัคคี

ขอท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญในวันนี้

ให้มีสติปัญญาให้มีความซื่อสัตว์
ให้มีความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่แล้วสำเร็จกิจในทุกประการ
เราก็จะเป็นผู้มีบริวารมีมิตรมีเพื่อน
คนที่ไม่ค่อยชอบทำกระถิ่นผ้าป่าเนี่ย
เป็นบุคคลที่ไม่ค่อยมีมิตรไม่ค่อยมีเพื่อน
เป็นคนที่ขาดคนดีช่วยเหลืองาน

ก็ถือว่าเป็นเรื่องเด็ดวันนี้นะฮะที่เรามาบอกกัน

ท่านผู้ชมสามารถมาร่วมมูกับเราในรายการสดอย่างนี้ได้เลยอาจารย์

แล้วเราก็จะไม่ให้อาจารย์เป็นส่วนหนึ่งใน

เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เนี่ยนะครับ

จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็แล้วแต่ใจของคุณนะครับ

มูตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน